ถ้าคุณผู้ชมติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐ

หยิบยกประเด็นเรื่องของการปฏิรูปตำรวจขึ้นมา

ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าหลายฝ่ายเขารอคอย

ไม่เป็นแบบนี้แต่ว่าจนถึงวันนี้

เรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปฏิรูปตำรวจ

ผมหยิบเอาเรื่องการปฏิรูปตำรวจมาขีดเส้นใต้หลายครั้ง
เพราะอยู่บนพื้นฐานความเชื่อที่ว่า
ช่วงเวลาที่ผ่านมาสังคมไทยคนไทย
มีปัญหากับการทำงานของตำรวจบางคนบางนายบางส่วนเยอะเลยครับ
แล้วปัญหานั้นมันนำไปสู่ความขมขื่นความเจ็บใจ
ความไม่สบายใจหลายอย่างเยอะเลย
คนที่อยู่ในไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ไม่รู้หรอกครับ
เช่นเรื่องการยัดข้อหาการรีดไถเงิน
คนไม่ผิด ต้องกลายเป็นคนผิด
คนผิดลอยนวล
เริ่มต้นจากกระบวนการของตำรวจที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาทั้งสิ้น
แล้วสังคมไทยก็เจ็บปวดกับเรื่องนี้
คนจนเป็นคดีกับคนรวย

ด้วยเพราะว่าตำรวจไม่ตั้งอยู่บนความยุติธรรม
ต้องยกเว้นว่าบางคนบางหน่วยนะครับ

แต่ถึงจะไม่ใช่ส่วนใหญ่
แต่ว่าความเดือดร้อนที่มีต่อประชาชนนั้นเยอะ
เราจึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ฉะนั้นเมื่อรัฐบาลที่มาจากคอสช.
ก็มีเสียงเรียกร้องมากเลยว่าจะปฏิรูปประเทศด้านโน้นด้านนี้เนี่ย

ปรากฏว่าไปสอบถามความคิดเห็นคนว่าอยากให้ปฏิรูป เรื่องอะไรมากที่สุด
มีอยู่สองเรื่องใหญ่ให้ปฏิรูปการเมืองกับเรื่องการปฏิรูปตำรวจ
ประชาชนเรียกร้องเยอะเลยครับ
รัฐบาลคสช.ก็ขานรับครับ
ตั้งคณะกรรมการเพื่อปฏิรูปตำรวจเนี่ยไปศึกษาไปหาหนทางจะปฏิรูปตำรวจยังไงเนี่ย

ชุดชั้นของสปชก็ชุดหนึ่ง
สปชพ้นหน้าที่ไปสปทมารับไม้ต่อ
สปทพ้นหน้าที่ไปก็มาตั้งคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจต่างหากขึ้นมา
เสร็จแล้วก็ส่งให้ชุดอาจารย์มีชัย
เพราะว่าชุดอาจารย์มีชัยต้องไปตราเป็นกฎหมายออกมาเพื่อให้นำไปสู่ปฏิบัติ
ก็ดูเหมือนว่าที่ผ่านมาก็ ก็พอจะเห็นเส้นทางอยู่ครับ
คนมีความหวังเยอะนะครับ ว่า หลังการปฏิรูปตำรวจแล้วเนี่ยอะไรมันจะดีขึ้น
แล้วจนมาถึงวันนี้รัฐบาลกำลังจะพ้นหน้าที่
สนชกำลังจะพ้นหน้าที่
แต่ว่าเรื่องของการปฏิรูปตำรวจ กฎหมายที่จะออกมาบังคับใช้เป็นยังไงล่ะครับ
เมื่อเช้านี้เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งไทยโพสต์
เขาพาดหัวว่าปฏิลวงไม่ใช่ปฏิรูปล่ะ

เขาโปรยว่าจบข่าวปฏิรูปตำรวจวิษณุเชื่อร่างกฎหมายปฏิรูปส่งตำรวจ
ปฏิรูปตำรวจส่งให้สนชไม่ทันเดดไลน์
เดดไลน์นี่วันนี้ฮะยี่สิบห้าธันวา
อ้างรอความเห็นจากหน่วยงานต่าง
นี่ แล้วในรายละเอียดเนี่ย
รองวิศนุว่าอย่างนี้ครับ
บอกร่างกฎหมายปฏิรูปตำรวจจะต้องเข้าสู่ประชุมสนช.
ก่อนที่สนชจะยุติพิจารณากฎหมายหรือไม่

รองวิศนุบอกว่าตนเข้าใจว่าเขากำลังไปรับฟังความคิดเห็นกันอยู่
และไม่ทราบว่าจะเสร็จทันหรือไม่
แต่ในวันที่ยี่สิบห้าธันวาคือวันนี้
กฎหมายหลายฉบับจะเข้าสู่ที่ประชุมคอรมอ
เพื่อพิจารณาแล้วส่งไปยังสนช.
แต่ไม่แน่ใจว่ากฎหมายปฏิรูปตำรวจ จะส่งไปหรือไม่
ซึ่งผมเชื่อว่าไม่น่ามีเพราะยังไม่เห็นความเห็นจากหน่วยงานต่างๆส่งเข้ามานี่
ความเห็นรองวิษณุ บอกว่าวันนี้ไม่น่าจะมีไม่น่าจะทัน
แต่ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยตั้งแต่เดือนพฤศจิกา วันที่ยี่สิบห้า

บอกว่าคณะกรรมการพิเศษชุดที่ท่านอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์เป็นประธานเนี่ย
เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วสมบูรณ์แล้วทุกขั้นตอน
จากสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา
แล้วก็นำส่งอย่างเป็นทางการไปยังสำนักงานเลขาคอรมอ.

เมื่อสัปดาห์นี้แล้วนี่ก็คือประมาณต้นธันวา

ยังมีผลของการรับฟังความเห็นจากประชาชนและหน่วยงาน
ซึ่งรวมถึงข้อคิดค้านบางประการ
อันเป็นหลักเกณฑ์ปฏิบัติตามมติครม.
นี่จะเห็นว่า
สิ่งที่คุณคำนวณบอกเนี่ย

แต่ว่าที่รองรองนายกวิศนุบอก

เอ๊ แล้วมันยังไงกันแน่

เข้าสภาสนชไม่ทัน
วันนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้าย

พรบตำรวจที่จะออกมาบังคับใช้

ก็แปลว่าต้องรอรัฐบาลหน้า

รอสภาผู้แทนราษฎรชุดหน้า
เข้ามาผ่านกฎหมายฉบับนี้

เห็นว่าสิ่งที่อาจารย์มีชัยเสนอ
สปชสปทคณะกรรมการ

ทำกันมา สามสี่ ปีเสนอมาเนี่ย

แล้วออกมาเป็นกฎหมายบังคับใช้

แปลว่าที่ทำกันมาทั้งหมด
ที่เป็นความหวังของประชาชนทั้งหมด

ประชาชนที่ติดตามข่าวนี้มา

ผมก็มีความหวังอย่างนี้ครับ
เรื่องการปฏิรูปตำรวจเนี่ยมีหลายด้าน

การปฏิรูปด้านสอบสวน
เพราะกระบวนการสอบสวนของตำรวจนั้นเนี่ย
เป็นต้นทางของความยุติธรรม
ก็คือว่าถ้าเวลามีคดีกัน

ไม่เห็นแก่อามิสสินจ้างไม่ฟัง คนที่มีเส้นมีสายไม่ฟังผู้บังคับบัญชาที่สั่งมา

ถ้าพนักงานสอบสวนยึดหลักตรงนั้น

แล้วเรื่องของ การปฏิรูปพนักงานสอบสวนเนี่ย
เพราะเอิญว่าไปเป็นส่วนหนึ่ง
ของคณะกรรมการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
คณะปฏิรูปตำรวจนั่นก็ส่วนหนึ่งนะฮะ

แต่คณะกรรมการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเนี่ย

แล้วเรื่องของพนักงานสอบสวนเนี่ย
ก็ไปอยู่กับชุดของคณะ

แปลว่าถึงแม้พรบตำรวจจะไม่ผ่านออกมา

กับการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม

จะทำได้ผลในระดับหนึ่งพอสมควร

จะเอาอายการมาร่วม

เอาละก็ยังพอมีความหวังอยู่นะครับ

สิ่งที่ดรบวรศักดิ์อุวันโน

แล้วเป็นหัวข่าวมาเมื่อ

ซัดสี่ปีปาหี่ปฏิรูป

โอ้โหเห็นหัวข่าวนี้ใจแป้วเลยครับ
เพราะอาจารย์บวรศักดิ์บอกว่า

มันจะไปจบยังไงอาจารย์บรศักดิ์นี่เป็น
ประธานคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกฎหมายนะ

แต่คิดว่าการใช้ส่วนราชการ
เป็นฝ่ายปฏิบัติไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสำเร็จ

ให้ผู้ที่ถูกปฏิรูปมาทำเรื่องปฏิรูปเสียเอง

ยังคิดแบบค่อยเป็นค่อยไป

ที่ต้องการลงมือทำในทันที

ให้ผู้รับเหมามาทำหน้าที่ตรวจงาน

ให้มีการปฏิรูปเสนอด้านกฎหมาย

เป็นผู้เสนอกฎหมายเวลานี้

เรื่องของการปฏิรูปตำรวจ

สี่ปีเหนื่อยเปล่า

ทำไมสุดท้ายขึ้นมา

กับการปฏิบัติปฏิบัติงานของตำรวจตำรวจ

มากที่สุดจึงไม่เกิดขึ้น
นี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้

ฟังแล้วมันก็แบบดูท้อใจนะฮะ
ทำไมมันช้ามันไม่เป็นผลสักที

กสปชทำรายละเอียดไว้
หมดหน้าที่ไปส่งสปท
สปทก็เอามาปัดฝุ่นใหม่
โน่นเติมนี่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาใหม่

ก็มีคณะกรรมการปฏิรูปประเทศ

ตำรวจนี่สำคัญนะเขาจึงเป็นสิบเอ็ดบวกหนึ่ง

เอาทั้งหมดที่ทำเสนอกันมาเนี่ยมา

กฎหมายยังไง อ้าวสุดท้ายขึ้นมา ครับ

หวังว่าสิ่งที่ประชาชนรอคอย
จะเห็นสักทีเป็นของขวัญวันคริสต์มัสแล้วกัน
แล้วหวังที่ว่าไม่ใช่หวังลมๆแล้งๆ ด้วยนะคะ อืมฮะ